เหมือนกันนะจับได้คาโต๊ะทำงานเลย
เรื่องในช่างอาวุโสที่สำนักงานเขตและ
ไส้ จริงค่ะก็นี่แหละเกี่ยวกับการเรียกรับเงินห้าหมื่น
และกับการออกใบอนุญาตการก่อสร้าง
ก็ขอใบอนุญาตตั้งแต่ปลายปีที่แล้วทำไมยังไม่ได้
เอามาห้าหมื่นสิท้ายที่สุดหลักฐานมัดแน่นเลยค่ะ
ไปเสียค่าโรงเรียนก่อนแล้วก็เอาใบเสร็จมา

ใช่เป็นกล้องอยู่ทางฝั่งผู้เสียหาย

ในนั้นมีเงินห้าหมื่นกำลังจะเอาเงินนี่แหละ

นี่นี่ ดู เออ เออนี่นี่นี่นี่อันนี้ เป็นภาพกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย

เขาเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วไงคุณผู้ชมแต่นี่แหละเห็นหลักฐานเลยเห็นไหมอะ ครับ
ตอนที่ยื่นซองให้ ใช่ค่ะ มาถึงโต๊ะเลย เขาไม่ได้เรียกเงินใต้โต๊ะอันเนี้ย
เหนือ ถูกต้อง นี่แหละวินาทีที่ทางฝั่งสายลับเอง นี่ส่งกันบนบนเลย ส่งกันบนบนเลย
เขาติดกล้องนะแล้วมีการเอาเงินไปยื่นให้จับภาพได้หมดเลย
ซองไว้แล้วถูกต้องนายช่างหยิบมาเลยโอ้โหแล้วพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมคิดดูสิ
นายช่างอาวุโสคนนี้จะเกษียณอยู่แล้ว เออ เช็คเช็คเช็คหน่อย
เปิดดูครบหรือเปล่าใช่เสร็จแล้วปุ๊บเป็นยังไง
ต้องลองให้มาหาเลยอ้าวโอ้โหซึ่งหวะมันได้ใช่ค่ะนี่แหละ
นายช่างอาวุโสอายุ ห้าสิบเก้า ปีคนนี้อยู่ที่สำนักงานเขตลาดกระบังนะคะ
ก็เหมือนกับเขาคุยกันแหละให้สายลับไปดำเนินการ
แล้วทางตำรวจปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปปเนี่ย
ใช้คลิปนี้เป็นหลักฐานในการมัดตัวนับเงินกันบนโต๊ะ
คือเงินนี้เขาทำสัญลักษณ์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วพอเปิดออกมาดูอ้าวใช่จริงค่ะตำรวจปปเนี่ย
คุมตัวนายช่างอาวุโสได้ถึงห้องทำงานคาโต๊ะทำงานของกลางก็เนี่ย
เจ้าหน้าที่นับอยู่ในซองสีน้ำตาลนี้ค่ะเงินสด ห้าหมื่น บาท
เลขธนบัตรมันตรงกับที่ฝั่งผู้เสียหายเขาซีหลอกเอาไว้
ลงบันทึกประจำวันไว้ให้กับคุณตำรวจว่าเดี๋ยวจะเอาเงินก้อนนี้นะ
ไปให้กับนายช่างอาวุโสนี่ตำรวจเอามาเรียงเรียงเรียงเรียงดูทุกแบงค์เลยนะ
แล้วจับกุมได้เพราะอะไรตำรวจปปปเองเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนว่า
ช่างอาวุโสคนนี้มีการเรียกรับเงินสินบนจากผู้ขออนุญาตก่อสร้างอาคาร
จะขอออกใบอนุญาตตามพรบควบคุมอาคารคือเรียกรับตังค์ห้าหมื่นไง
ว่าถ้าเกิดว่าเงินมาเดี๋ยวจะจัดการได้ไวเลย
การเซ็นใบการเซ็นรับใบอนุญาตเนี่ยเมื่อวานพอดีเลยนัดส่งมอบตังค์กัน
ตำรวจก็ซ้อนแผนจับกลุ่มค่ะทีนี้ถามว่าในช่างอาวุโสว่าไงอะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็เตรียมส่งสารตามขั้นตอนนะคะ ต้องถามต้องถามทางผู้ว่าแหละ
ผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยผู้ว่าชัดชาติเนี่ยนะคะ
เปิดเผยถึงกรณีนี้บอกว่าเนี่ยผู้ว่าเวลาที่ข้าราชการมีพฤติกรรมเชิงทุจริตเนี่ย
ผู้ว่าบอกว่าถ้าเกิดว่าตรวจพบมันต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดเอาไว้ไม่ได้ อื
โอ้โห นี่ขนาดหน้าห้องนะมีสติ๊กเกอร์ติดเอาไว้ด้วยนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการแบบทุจริตประพฤติมิชอบ

ที่แหละ สติ๊กเกอร์แบบนี้ ใช่ แต่ดูสิคือติดไว้อย่างนั้นอย่างนั้นใช่ไหม
สุดท้ายคือพอมีคนในองค์กรทำแบบนี้
มันก็ส่งผลกระทบถึงภาพลักษณ์เหมือนกัน
อย่างที่บอกค่ะอายุห้าสิบเก้าแล้วจะเกษียณแล้ว

นี่คือทุกอย่างที่สั่งสมมาบำนงบำนานนี่ไม่ได้เลยนะ
ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยอมรับค่ะว่าปัจจุบันเนี่ย

ตอนนี้ประสานไปที่ตำรวจปปให้ร่วมตรวจสอบด้วยนะคะ
ครับ เดี๋ยวต้องดูเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร
โอนเงินธุรกรรมทางการเงิน
ว่าจบที่บัญชีของนายช่างคนเดียวหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้หรือว่ามีไปที่ไหนต่ออีกนะคุณผู้ชม

ไปดูย้อนกล้องวงจรปิดไหมหรือยังไง